กลุ่มยกพวกทำร้ายกันกลางถนนประชาอุทิศค่ะ
สาเหตุมาจากการที่ไปทวงเสื้อที่ไปเอฟมาจาก มาไปเอฟมาแล้วก็ไม่ได้คืน
แล้วก็โดนคู่กรณีเนี่ยยกพวกมารุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสองคนผู้ก่อเหตุยี่สิบคนค่ะ
ก็ผมบอกแล้วนึกว่าจราจน
โอ้โหมันเกิดการชุนละมุนหรือว่าจราจนเล็กเลยเหรอคะ
เพราะว่ายี่สิบกว่าคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะ
คือมีการทำร้ายกันด้วยนะคะ
เนื่องจากว่ามีการเข้าไปถามเรื่องเสื้อวินเทจ

ตัวก็หมื่นสี่พันกว่าบาทนะคะ

แต่ถึงเวลาคนที่จะให้เสื้อคนขายไม่มาตามนัด
คนซื้ออยากได้ก็สืบเลยค่ะว่าบ้านคู่กรณีอยู่ที่ไหน
ปรากฏว่าอยู่แถวซอยประชาอุทิศ ห้าสิบ
ก็ขับรถมากับแฟนนะคะมาขอเสื้อ
หรือไม่ก็ถ้าไม่มีเสื้อก็ขอเงินที่เสียไปขอคืน

แล้วก็เรียกพวกมารุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
อย่างที่ข่าวเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะเนี่ย

เป็นเสื้อพวกนักร้องวงดนตรีในอดีต
เขาเรียกเสื้อวินเทจ ก็สั่งไปสิบตัวอ่านะฮะ
ก็จะมารับก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไปทวงถามถ้าไม่มีก็เอาเงินคืนมา
ก็ประมาณนี้แต่กลายเป็นว่า
ก็กลายเป็นว่ามีการเรียกพวกมารุมทำร้าย
แล้วก็เป็นเหตุอย่างที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
ไทยรัฐทีวีวันนี้ไปติดตามเรื่องนี้นะคะ
ก็ไปคุยกับคุณเจกิตานะคะ

ไม่ได้ต้องการหาเรื่องใครจะไปทวงเสื้อเท่านั้น
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนอย่างที่คลิปเป็นข่าวนี่แหละ
เขาได้รับบาดเจ็บที่ขาขวา
เพราะว่าถูกอาวุธมีดที่คู่กรณีเอามาใช้ก่อเหตุ

มีคนที่อยู่ในกลุ่มคนที่มาร่วมช่วย

ตอนแรกผมอยากได้เงินคืนอยากได้อันนี้
แต่พอผมโดนทำร้ายแฟนผมโดนทำร้ายเพื่อนผมโดนทำร้าย
พี่ที่เขามาช่วยผมโดนทำร้ายครับพี่
ผมก็อยากดำเนินการให้มันถึงที่สุดครับพี่
ทีมข่าวไปต่อค่ะไปที่บ้านพัก
ของคู่กรณีอยู่ในซอยประชาอุทิศห้าสิบแปดตรงจุดนี้ล่ะค่ะ
ก็ไปเจอนางสาววราพรเข็มเพชรนะคะ

เมื่อคืนสองคนนี้มาหน้าบ้านของเขาจริง
มาตามหาพี่ชายชื่อว่าบังดำนะคะแต่ว่าเขาไม่อยู่บ้าน
ส่วนเรื่องการโกงเสื้อยืดวินเทจเธอไม่รู้
เพราะว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยก็พยายามติดต่อพี่ชาย
โกงเขาจริงหรือเปล่าพี่ชายบอกไม่ต้องรับรู้
เสื้อผ้าที่เป็นต้นเหตุเธอก็ไปให้คนที่ขาย
ให้พี่ชายมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ
ก็ยอมรับบอกวันเกิดเหตุเนี่ยฝั่งตนเองมีอาวุธมีดออกไปจริง
แต่ตำรวจที่เข้ามาควบคุมยึดเอาไว้ตั้งแต่แรก
ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะไม่ได้ใช้ทำร้ายคู่กรณี
หลังมีการแชร์ออกไปเนี่ยนะคะทำให้ทัวร์ลงกลุ่มเธอพอสมควร
ยืนยันว่าไม่เคยกลัวเพราะว่าเป็นคนที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนมาตั้งแต่เด็กค่ะ หนูไม่เคยกลัวใครเลยพี่ เพราะว่าหนูสู้กับผู้ชายมาตั้งแต่เด็กแล้ว แม่หนูไม่ได้สอนให้กลัวใคร เราก็ไม่กลัวเลยว่าเออฝั่งนั้นจะเป็นผู้ชาย ไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย โดนทัวร์ลงไหม ไม่กลัว ไม่สน โดน หนูก็เฉยๆพี่เพราะหนูเคยดังมาแล้ว หนูไม่เคยดังหรอกเรื่องดีๆหนูดังเรื่องตบตีนี่แหละพี่ ไม่กลัวพี่
คนที่มาเม้นว่าเดี๋ยวพวกมึงอยู่ไม่ได้ไม่มีที่ยืนหนูเลยบอกอยู่ว่าให้รีบมา
หนูเม้นกลับเลยให้รีบมารอรอเสมอ
โอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวว่ากันไปตามตามคดีนะคะ

พลตำรวจโทสำรานนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
มีผู้ก่อเหตุประมาณยี่สิบคนคนบาดเจ็บสองคนนะคะ
ตอนนี้ก็ให้ตำรวจนครบานทุ่งครุเขารวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนข้อหาเนี่ยนะคะก็จะเป็นการทำร้ายร่างกาย
ได้รับอันตรายสาหัสหรือเปล่าหรือว่าเป็นการชุลมุนต่อสู้
พนักงานตรวจสอบข้อเท็จจริงชัดเจนแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีการแจ้งไปนะคะ
แล้วก็จะเน้นย้ำเรื่องยุทธวิธีการเข้าระงับเหตุ
ของตำรวจเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งด้วย